คืบหน้าเรื่องของพระธรรมชโยกันบ้าง

แล้วก็วัดเองยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมของคอสชอยู่นะครับ
พันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศ.
กล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินการกับพระธรรมชโยและวัดพระธรรมกายบอกว่า
นายสมเกียจ ธงศรีผู้ตรวจราชการพศได้รายงานผลการประชุมร่วมกันระหว่างพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
เป็นคณะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ
และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดปฐุมธานี
ทั้งหมดได้มีการหามรือกันถึงการจัดงานวันสงกราน
ซึ่งจะเป็นช่วงก่อนที่จะมีการจัดงานวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมชโย
คือ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี
ซึ่งที่ประชุมเกรงว่าจะเป็นการรวบรวมคนจำนวนมาก
อีกทั้งขณะนี้พื้นที่วัดเองก็ยังเป็นพื้นที่ควบคุม
ตามคำสั่งของคศที่ ห้าทับสองพันห้า

จึงให้ทางวัดนั้นงดการจัดวันงานวันคล้ายวันเกิดให้กับวัดให้กับพระธรรมชโยนะครับ
ส่วนการเดินทางเข้ามาปฏิบัติธรรมของลูกศิษย์นั้น
หากไม่มีการปลุกระดมในเรื่องของคดีความก็สามารถทำได้
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกปี
ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมชโย เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ
โดยปีก่อนหน้านี้วัดเองก็มีการจัดพิธีถวายมหาสังฆทานจัดสวด
ธรรมจักรกับปวัตนสูตร แล้วก็นิมนต์พระกว่า สามหมื่นรูปทั่วประเทศ
มาร่วมพร้อมกันแจกปัจจัยพระตามลำดับชั้น
เริ่มตั้งแต่สามเณรเจ้าอาวาสไปจนถึงพระราชาคณะกรรมการมหาเถรสมาคมที่ไปร่วมงานด้วยนะครับ